เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่โรงเรือนปลูกผักและองุ่นในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
โดยโรงเรือนแห่งนี้เป็นของพันตำรวจโทไพฑูรย์สิริพยัคฆ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.กันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
ที่ได้ใช้เวลาว่างจากงานราชการตำรวจ
มาปลูกผักแบบระบบไฮโดรโปนิก
และปลูกองุ่นโดยใช้พื้นที่เพียง สองไร่เท่านั้น

แล้วที่บอกว่าปลูกผักแบบระบบเอ่อ

แต่การปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยคืออะไรอะครับ
คือระบบน้ำนิ่งเราแค่ผสมปุ๋ย
ใส่น้ำใส่กล่องไว้เราเพาะเม็ดต้นกล้าเล็ก

จะไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มเลย
โหถือว่าดูแลง่ายปลูกง่ายแถมยังได้ผลผลิตที่ดี
อีกทั้งยังสามารถไปงานราชงานหลวงได้สบายเลยนะครับ
ซึ่งผักเหล่านี้ทางพันตำรวจโทไพฑูรย์ก็ได้แบ่งไปขาย
และนำมาใช้ในร้านชาบูของลูกสาวเพื่อลดต้นทุนในการซื้อผัก
นอกจากผักแล้วนะครับพันตำรวจโทภัยทูลยังปลูกองุ่นอีกหลายสายพันธุ์ด้วยนะ
ซึ่งเขาจะปลูกให้เป็นร่มหลังคา
พอองุ่นออกผลผลิตมาลูกค้าก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปแชะ
แชะหรือซื้อกลับบ้านก็ได้นะครับ

นอกโรงเรือนเขายังปลูกฝรั่งไส้แดงไว้ขายอีกด้วย
ทางพันตำรวจโทไพฑูรย์ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า
พอได้ลองปลูกทุกอย่างแล้วก็รู้เลยว่าการทำเกษตรไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
แถมยังสร้างรายได้ให้อีกด้วย
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ